วันนี้วันที่สองพฤษภาคมเดี๋ยวบ่ายสองจะเริ่มแล้ว
นี่จะเริ่มแล้วอีกแค่ประมาณชั่วโมงกว่าเองคุณสืบสกุล
จะเริ่มแล้วนะฮะในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ไม่รู้ว่าใครซื้อลอตเตอรี่ทันหรือเปล่านะฮะ
แต่ดูเรื่องของเลขกันหน่อย
เพราะว่าหลายคนไปกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบ
จากเจ้าแม่ตะเคียนทองหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมาย
เราพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณลานวัดคลองปลาหมอหมู่ห้า
ตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
รวมทั้งนักเสี่ยงโชคจากหลายจังหวัด
พากันทยอยเดินทางมาพร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้
ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยผ้าสามสีเจ็ดสีบ้างล่ะ
กล้วยน้ำว้าน้ำแดงผลไม้ตามฤดูกาล

มากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองชื่อทิพย์เกษร

ก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เซนติเมตร
ความยาวประมาณสี่เมตรเพิ่งจะถูกขุดขึ้น

มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ความยาวประมาณห้าเมตรนะครับ

โรยที่ต่อต้นตะเคียนคู่นี้
พร้อมกับใช้มือลูบเพ่งมองหาเลขเด็ด
ขณะเดียวกันได้มีร่างทรงที่มาร่วมประกอบพิธี

แล้วก็นี่ฮะยกนิ้วกรีดนิ้ว
ให้ชาวบ้านพากันตีเป็นตัวเลขต่าง

ไปดูอีกที่หนึ่งนี่คนเยอะเหมือนเดิม
ที่เกาะคำชโนธบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ

เพื่อขอโชคขอลาบตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ส่วนตัวเลขที่ชาวบ้านสนใจเป็นพิเศษ
คือยอดบริจาควันสุดท้ายก่อนออกสลาก
ล่าสุดส่วนของเงินบริจาคปากนาค
ได้ยอดที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า บาทนะครับ
ส่วนยอดบริจาคตู้ หก ตู้เป็นเงินทั้งสิ้น

ส่วนใหญ่ก็เอาตัวเลขเหล่านี้แหละคุณ

ผมฝันว่าผมถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบล้าน

มาพยายามทวนว่าเลขในนั้นคืออะไรเนาะ

แต่ถ้าเกิดจะสุกกว่านั้นถ้าเกิดฝันกลายเป็นจริงนะคะ